เรื่องของลิซ่าบ้างค่ะตกเป็นเหยื่อผู้จัดการ
สูญเสียเงินกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของคนทั่วโลกกันเลยทีเดียว

เรียกว่ามียอดการติดตามตอนนี้นี่
ก็รายงานบอกว่าลิซ่าตกเป็นเหยื่อในการทุจริต
แล้วก็ยักยอกเงินโดยอดีตผู้จัดการ

ถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทเลยค่ะ
โดยอดีตผู้จัดการเนี่ยโน้มน้าวให้ลิซ่าซื้ออสังหาริมทรัพย์
แต่ว่าอดีตผู้จัดการเนี่ยเอาเงินไปลงที่การพนัน
แต่ว่าอยู่ระหว่างกระบวนการที่จะออกจากบริษัทแล้ว

เป็นความตั้งใจของลิซ่าที่จะไม่เอาเรื่องเพราะว่า
เขาไม่อยากจะให้มันยุ่งยาก
กล่าวขอโทษแล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ทั้งนี้ลิซ่าก็ได้เงินคืนบางส่วนแล้วนะคะ
ที่เหลือก็ตกลงจะชำระคืนให้ครบ

รู้หูแต่ยี่สิบห้าล้านเยอะนะพี่นะ

คืออยู่ดีคนเราก็แบบว่ายักยอกเงินอ้าว

แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ซื้ออะไรประมาณอย่างนี้

ก็มีแต่เงินเข้าทุกวัน

อันนี้คือบริษัทเดียวกับบิ๊กแบง

คู่กับใครนะ เออใช่ ทำแล้วนะ แคนดี้ของเลดี้กาก้าไง นางจะไปทำกับเลดี้กาก้า แล้วก็แบบว่างานแบบว่า fashion week เห็นป่ะ
ซีลีนซีอะไรที่แบบว่าต้องการ แบรนด์ดังระดับโลกใช้นางหมดเลย แบรนด์ดัง